ดูการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจอีกเรื่องหนึ่งละกันค่ะ
มีเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์คนหนึ่ง
มาแจ้งว่าเมื่อตอนเช้ามืดของวันที่ สิบห้า ที่ผ่านมา
จอดมอเตอร์ไซค์เอาไว้แล้วมีคนร้ายนะคุณ

ใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยนะคะ
ตอนนี้ตามตัวไปเจอแล้วว่าเจ้าของรถกระบะคือใคร
แล้วตำรวจก็ตามเส้นทางของมอเตอร์ไซค์

เรื่องนี้คุณผู้ชมเราเคยเล่าข่าวไป

จอดรถแล้วก็มาเอามอเตอร์ไซค์เขาง่ายเลยนะ
ใช่ค่ะกระบะสีเงินคันเมื่อกี้แต่งซิ่งนะคุณผู้ชม

ก็มาจอดที่ซอยข้างบ้านนักจัดรายการวิทยาดาราไทย
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยดูสิเห็นไหม
ของนางอุทัยทิพย์ทองใบธนนันหรือว่าคุณโอ
เหตุการณ์นี้อยู่ที่ถนนแก้วพิจิตรที่ตำบลหน้าเมือง

ขนาดรถนะล็อกกุญแจนะ
คนร้ายเขายังเอาขึ้นใส่ท้ายกระบะไปเลย

แล้วภาพวงจรปิดเนี่ยเห็นชัดเจนเลย

ช่วงเช้ามืดของวันที่สิบห้ามกราคมที่ผ่านมา
อันนี้เวลากับวันที่ในกล้องวงจรปิดไม่ตรงกันนะคุณผู้ชม
ทีนี้จากการที่ตำรวจภูทรจังหวัดปราจินบุรีเขาไปดูภาพ
กล้องวงจรปิดแล้วก็ไปไล่ดูหลายพื้นที่เลยค่ะ
พบว่ารถของคนร้ายคันนี้

ว่าคือนายอรุณยืนสุกอายุ ยี่สิบสี่ ปี

กับตำรวจชุดสืบสวนสพศรีมหาโพธิแล้วก็สพกบินบุรี
รวมถึงกำลังทหารในพื้นที่ด้วย

แล้วก็ไปจับกลุ่มนายอรุณ
จับได้ที่บ้านพักเลยค่ะสภาพนี้แหละ
แล้วก็ไปเจอรถกระบะที่ใช้ในการก่อเหตุด้วย
แล้วก็มีการสอบสวนมีการขยายผล
ว่าไม่ใช่แค่นายอรุณคนเดียวนะที่ก่อเหตุ
ยังมีเพื่อนอีกคนนึงชื่อว่านายทศพลกลิ่นจันทร์อายุ ยี่สิบสาม ปี
นายทศพลเนี่ยอยู่ที่อำเภอวัฒนานครที่สระแก้ว
ซึ่งตำรวจแล้วก็ทหารเนี่ยนะคะเดินทางไปที่บ้านของนายทศพล
พอไปถึงก็ไปค้นในบ้านพักค่ะ
ปรากฏว่าไม่เจอนายทศพล
แล้วก็ไปเจอเสื้อยืดแขนยาวสีดำสองตัว
เป็นเสื้อตัวเดียวกันเลยที่ใส่ในวันก่อเหตุ
แล้วก็เจอแผ่นป้ายทะเบียนของรถจักรยานยนต์ที่ขโมยมาเนี่ยหนึ่งแผ่น
หลังจากนั้นค่ะตำรวจก็เลยให้นายอรุณ

โทรศัพท์ติดต่อกับนายทศพลเลยให้ถามว่าอยู่ที่ไหน
จนรู้ว่านายทศพลเอารถจักรยานยนต์ที่ขโมยมา

ช่วงที่ตำรวจให้นายอรุณโทรหานายทศพลไปฟังค่ะ

แล้วมึงอยู่ไหนเนี่ย อยู่บ้านมึงเนี่ย
นี่แหละก็ให้เพื่อนโทรหาไงแล้วก็บอกข้อมูลมาหมดเลยว่าตอนนี้อยู่ที่ไหน
อยู่ร้านไหนเนี่ย ใช่ค่ะ ทีนี้พอตำรวจรู้ละนายทศพลเนี่ยเอาจักรยานยนต์ไปซ่อมที่ร้านดีประเสริฐอะไหล่ที่ตลาดวัฒนานครใช่ไหม
เจ้าหน้าที่ก็ตามไปเลยค่ะไปจับได้ที่ร้านเลยแล้วก็เอาตัวมาขยายผลที่บ้านของนายทศพล
ถูกเอาไปขายแล้วขายให้กับนายปองซึ่งเป็นชาวกัมพูชาขายสี่หมื่นนะคะ โดยทั้งสองเนี่ยนะคะก็ได้ขับรถไปส่งที่บริเวณชายแดนบ้านโนนสาวเอที่เขาน้อยสีชมพู
หมู่สิบตำบลผ่านศึกอำเภออรัญญประเทศ เจ้าหน้าที่ก็เลยให้ทั้งสองคนนะคะประสานกับนายปองที่เป็น ชาวกัมพูชาใช่ไหม ครับ
เสร็จแล้วปั๊บเนี่ยประสานกับนายปองเพื่อที่จะขอรับรถคืน เพราะว่ารถนะมันไม่สามารถขายได้ในกัมพูชา แต่ว่าตอนนี้ยังตามรถคืนมาไม่ ยังไม่สามารถตามรถคืนมาได้นะคะ ครับ
ไม่มีครับ เอามาจากนั้นแล้วไปไหน เอามาแล้วก็เข้าป่าครับ

รถใหญ่มันไม่ค่อยเป็นที่นิยมในการเอาไปขายในตลาดมืดนะฮะ
ส่งพนักงานสอบสวนที่สพเมืองปราจินบุรี
แล้วก็ตั้งข้อกล่าวหาร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืนโอ้คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นมาโห
แต่ละคันเป็นแสนนะราคาแพงถึงขนาดแบบ เจ็ดแปด แสนเกือบล้านจักรยานยนต์คันหนึ่งนะครับ
แล้วนี่ตัดศูนย์ไปตัวหนึ่งไปขาย สี่หมื่น เหลือสี่หมื่นนะฮะ